เข้าป่าไปหาเห็ดกับเพื่อน
หลงกับเพื่อนหายอยู่ในป่าห้าวัน
คุณผู้ชมว่าท้ายที่สุดเจอไหม
อันนี้เจอค่ะแต่เจออยู่ในสภาพไหนลองดูค่ะ

ตัวมันอยู่ที่แม่ตามหาตัวที่มึง
มือ
ผู้ตายเขาหาอยู่
แม่กินบ่ได้นอนบ่หลับ
ลูกขึ้นฮอดโตนะเพลงพ่อแม่แทงลูกแทง

แล้วร้องไห้แบบนี้คือทั้งดีใจทั้งเป็นห่วง

ใครจะไปนึกอะห้าวันนึกว่าจะเจอ
ผู้ชายคนนี้คือนายทรัพย์ทวีพิมแพงอายุ ยี่สิบสอง ปีนะคะ
ลูกเข้าไปในป่าภูพานเขตอุทยานแห่งชาติภูผายน
แล้วก็หายไปหลงป่าอยู่ตั้งห้าวันคุณผู้ชม
ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะก็ได้เจอตัวแบบนี้
เราก็ต้องถามเขาหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือตัวนายทรัพย์ทวีเนี่ยนะเขาออกจากบ้านที่ตำบลเหล่าโพนคอ
ของอำเภอโคกศรีสุพรรณที่สกลนครไปกับเพื่อนไง
จะเข้าป่าไปหาเห็ดตอนเช้าวันอาทิตย์
แล้วหลังจากนั้นหลงหลงกับกลุ่มเพื่อน
ทีนี้ พ่อแม่พยายามออกตามหา
แล้วไปเจอรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ข้างป่า
เพื่อนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ออกจากป่า
แล้วก็บอกว่าหลงหลงกับทรัพย์ทวีหากันไม่เจอ

ก็เลยมีการแจ้งกับผู้ใหญ่บ้านห้วยยางนะคะ
และประสานกับเจ้าหน้าที่อุทยานอาสากู้ภัยด้วยนะ
มีชาวบ้านระดมกำลังกันเป็นร้อยคนเลยคุณผู้ชม
ขออภัยนะเขาเข้าป่าไปไม่ใช่วันอาทิตย์นะ
เขาเข้าไปตั้งแต่วันช่วงประมาณวันพฤหัสใช่
ทีนี้ระดมกำลังกันไปเข้าป่าค้นหา

แล้วเมื่อเช้าวานนี้เนี่ย
คุณผู้ชมชาวบ้านที่เขาชำนาญเส้นทางเนี่ยเขาเจอทรัพย์ทวีคนนี้
ตรงไหนตรงขนำกลางป่าค่ะ
แล้วท่าทางของทรัพย์ทวีอิดโรยคงจะเหนื่อยแหละ
ไม่ได้กินอะไรแบบอิ่มไม่ได้นอนแบบเต็มที่
แต่ก็ยังมีแรงพูดคุยตอบโต้นะคะ
ก็เลยเอาตัวทรัพย์ทวีซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกจากป่ามา
ผู้ใหญ่บ้านก็ประสานกับพ่อแม่ของทรัพย์ทวี
จนมาเจอตัวแล้วก็กอดกันเนี่ยนะคะ
ตัวทรัพย์ทวีเขาบอกว่าตอนที่ผมหลงป่านะ

ว่ามีคนตะโกนคนเรียกผมคนตามหา
แล้วที่หลงมาเนี่ยจริงมากับเพื่อน
จะมาหาเห็ดแต่ผมเองไม่ชำนาญทาง
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเลยครับ

จนสามารถเจอผม
แล้วผมก็รอดชีวิตออกมาได้แบบนี้นะคะ ครับ